เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธาน
ต้องเริ่มต้นด้วยการขอขอบพระคุณนะครับท่านสมาชิกทั้งสองท่าน
ต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่านชาดาแล้วก็ท่านประพันธ์
ที่ได้อภิปรายนะครับสอบถามหลายเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของผม
ในฐานะผู้ที่ถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ครับท่านชาดาได้ติติง บุคลิกของผม
ได้ติติงภาวะผู้นำของผมผมก็กำลังพยายามที่จะพัฒนาอยู่เหมือนกันครับ
พยายามที่จะพัฒนาให้เป็นคนที่ฟังมากกว่าพูดนะครับ
ถ้าฟังท่านชาดาเสร็จก็พยายามที่จะฟังท่านประพันธ์ต่อ
ในขณะเดียวกันผมก็พัฒนาภาวะผู้นำผมให้เป็นคนที่รักษาคำพูด
เหมือนกับสโลแกนของพรรคท่านเหมือนเป๊ะเลยครับว่า
พูดแล้วทำนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชนยังไง
ก็คงที่จะต้องทำตามอย่างนั้น
ผมยังพยายามที่จะพัฒนาคุณลักษณะความเป็นผู้นำของผมครับ
ว่าถึงผมจะไม่เห็นด้วยกับทุกเรื่องที่ท่านชาดาได้พูดมา
แต่ผมเห็นว่าท่านมีเสรีภาพในการที่จะพูด
และนี่คือหน้าที่ของรัฐสภา นี่คือหน้าที่ของสภาที่ท่านชาดาก็มีประสบการณ์แบบหนึ่ง
มีความคิดแบบหนึ่ง ผมก็มีชุดความคิดแบบหนึ่งประสบการณ์แบบหนึ่ง
นี่คือสาเหตุที่เราต้องใช้รัฐสภาในการแก้กฎหมายนิติบัญญัติ
และเป็นข้อขัดแย้งตลอดมาของประเทศไทย
นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นตั้งแต่สมัยที่แล้วล่ะครับ ที่ท่านชาดาได้พูดถึงเรื่องของการลดโทษก็ดี มีการคุ้มครองก็ดี
ซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เวทีในการแก้ไขหรือกฎหมายใดๆ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดี
และสุดท้ายครับผู้นำที่ดีของประเทศนี้ต้องมีความอดทนอดกลั้น รับฟังกับข้อกล่าวหาที่จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่
พรรคที่อยู่ในรัฐสภาที่นี้รวมถึงสภาสูงที่กำลังรับฟังอยู่
ว่านี่เป็นสี่คุณลักษณะสำคัญนะครับที่ผู้นำของประเทศไทยควรที่จะมีนะครับ
ในการที่จะใช้สิทธิพาดพิงคงจะสั้นๆครับท่านประธาน
เรื่องที่ผมเห็นด้วยกับท่านชาดาก็คือใช่ครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง แปด พรรคนะครับ
ในการที่จะเข้าสู่อำนาจเข้าสู่ธรรมเนียบรัฐบาล
ในการบริหารประเทศ ในการที่จะแก้ไขกฎหมาย

และเมื่อเรายื่นเสนอข้อกฎหมายก็ไม่มีใครผูกขาด
ความคิดใดชุดความคิดหนึ่งก็ได้
คนที่อายุมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบนึง

คนที่อายุน้อยมากกว่าผมก็อาจจะคิดอีกแบบนึง
นี่คือหน้าที่ของสภาผู้แทนรัศดร
ในการแก้ไขข้อขัดแย้งผู้แทนพี่น้องประชาชน
แทนราษฎรก็คือผู้แทนราษฎรที่มีความคิดแตกต่าง
แล้วถ้าเราพูดกันอย่างมีวุฒิภาวะ
พูดกันอย่างไม่มีคำหยาบคาย
แล้วใช้เหตุใช้ผลการ
นี่คือทางออกของประเทศในทุกความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคุณชาดามากเป็นอย่างยิ่งนะครับ
แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วย และอาจจะเป็นข้อที่ยังคลางแคลงใจอยู่
ซึ่งตามหลักของเขาเลยเขาเขียนไว้เลยครับ
ซึ่งหมายความว่าอาชญากรรมทางสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ

ข้อที่ท่านชาดาอาจจะกังวลคือข้อที่

แต่คราวนี้ประเทศต่างๆทั่วโลก ที่เป็นระบบเดียวกับเรา

ครับเดนมาร์กเซ็นครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วพระองค์ท่านอยู่เหนือการเมือง
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงและการที่จะบอกว่า
บอกว่าใครหมิ่นสถาบันพระกษัตริย์เอาปืนไปยิงมาเลยเนี่ยอันนี้แหละ
ผมไม่แน่ใจว่าคนที่สูญเสียไปตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
เมื่อหลายปีก่อน เก้าสิบเก้า ศพที่ราชประสงค์เป็นต้น
และย้อนหลังไปถึงเรื่อง หก ตุลาถึง สิบสี่ ตุลาเป็นต้น
ที่ยังไม่รู้ว่าวัฒนธรรมรับผิดรับชอบที่เกิดขึ้นนี้เขาจะรู้สึกยังไงเมื่อมีคนอภิปรายเรื่องนี้ในสภาแห่งนี้
ทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนที่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้
ผมยังมีคุณสมบัติสมบูรณ์แบบทุกประการและด้วยความชอบธรรมครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่าข้อกล่าวหาคืออะไร
เห็นแต่มติก็ผ่านสื่อมวลชน ยังไม่รู้เลยว่าสงสัยในประเด็นไหน
แล้วหลักการที่บอกว่าสมมติฐานไว้ว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน
แวดวงเกี่ยวกับตุลาการเข้าใจเรื่องนี้ดี
มันมีสารเตี้ยในรัฐสภาแห่งนี้ไม่ได้ครับ

แล้วคราวที่แล้วปี หกสอง ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าถ้าที่ผมจำไม่ผิดก็คือท่านบอกว่ารัฐบาลเสียงข้างมาก
ก็จะออกมา สองร้อยสี่สิบเก้า เสียงตามนั้นไม่มีแตกแถว

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ
ท่านบอกว่ามหกขึ้นมหาวิทยาลัย

เกี่ยวกับการยื่นปปช.
รัดกุมมาตลอดเกี่ยวกับคุณสมบัติ
สอบถามทั้งกรกตสอบถามทั้งปปช.
ทุกครั้งตั้งแต่เป็นสสตั้งแต่ครั้งแรกและจนครั้งนี้และครั้งต่อไปและต่อต่อไป

มันก็ยังดีกว่าบางคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นปปชหรือกกตด้วยตาม